คุณผู้ชมครับไปดูอุบัติเหตุที่จังหวัดเลยนะครับ
รถบรรทุกอ้อยเต็มคันแต่ว่าเบรกแตก
แล้วพอมาถึงบริเวณสามแยกหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าทางสามแพร่ง
ปรากฏว่าพุ่งชนเข้าไปที่บ้านของประชาชน
ที่บ้านนั้นกำลังต่อเติมบ้านถล่มลงมาทั้งหลังเลยนะครับ
ทำให้เจ้าของบ้านเสียชีวิตคาที่
ส่วนคนขับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกอ้อยพุ่งชนบ้านเรือนประชาชน
บริเวณสามแยกตู้ยามสายตรวจชุมชน
ตำบลทรายขาวอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
เจ้าหน้าที่นำเครื่องตัดถ่างงัดซากรถ
เพื่อนำนายมงคลบุตรทองอายุ สิบหก ปี
คนขับที่ติดอยู่ภายในรถบรรทุกอ้อยออกมา
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับจึงสามารถนำตัวคนขับออกมาได้
ก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวังสะพุง
ที่เกิดเหตุพบบ้านที่พังเสียหาย
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ระหว่างการต่อเติม

ภายในบ้านพบศพของนายพงพิสิทธิ์มูลกองศรีอายุ ห้าสิบสาม ปีเจ้าของบ้าน

พบรถบรรทุกอ้อยพลิกคว่ำลงไหลทางลึกห้าเมตร

จากการสอบถามทราบว่าบ้านหลังดังกล่าว

หรือว่าตรงนี้ชาวบ้านบอกว่าเป็นสามแพร่ง

จู่ก็มีรถบรรทุกอ้อยบรรทุกมาเต็มคันเลยล่ะครับ
จะไปส่งที่โรงงานแต่คาดว่าน่าจะเบรกแตก
พุ่งชนบ้านที่ผู้เสียชีวิตกำลังหลับนอนอยู่ภายในบ้านนะครับ

จากนั้นรถบรรทุกอ้อยก็พุ่งลงไหลทางจนพลิกคว่ำ
แล้วก็คนขับนั้นติดอยู่ภายในรถ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยเหลือออกมารีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างการสอบสวนต่อไปนะครับ